ตลอดข่าวขำ
เดี๋ยวจะพาไปดูการปฏิบัติหน้าที่

ทำสุดกำลังอย่างเต็มที่

ตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้ว

มีอกขวัญภาวะกันแน่นอน
บางคนดูไปยิ้มไป

น่าจะร้องไห้ไปล่ะครับ

นี่นะคนหรือเนี่ย

ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหน
ก็มีแต่ความสงสัยแบบนี้
นี่มันมันไม่ใช่หุ่นแล้วล่ะครับ

ก็ขอถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อย อ้าว
เจ้าหนูทำไมร้องไห้แบบนั้นล่ะจ๊ะ
พี่ครับจะไม่ให้น้องเขากลัวได้ยังไงล่
ก็เห็นแต่ลูกตาดำแบบนี้เนี่ยเป็นผมก็วิ่งครับ
ส่วนนี้ไม่รู้ว่าหลุดมาจากไหน
ถึงมาเดินอยู่กลางถนนแบบนี้ล่ะครับ
เนี่ย แหม ให้อยู่ไกลๆยังมองเห็นเลยล่ะครับพี่
ก็พี่ยงแกเล่นทาสีแดงแรงฤทธิ์สักขนาดนี้เนี่ย
มาพร้อมอาวุธคู่กายที่เหมือนไปขโมยใครมาละนั่นน่ะ
ก็พี่เขาบอกแล้วไงครับว่าอย่า
แม่ ยังจะเข้าไปอีกแหม
เล่นเข้ามาแบบนี้เนี่ยเป็นใครก็กลัวล่ะครับ
ว่าแล้วพี่เขาก็เดินหาเหยื่อรายต่อไปแบบนี้ครับ
เป่าให้พี่เขาสบายใจหน่อยเอ้า
สบายใจแล้วนะครับพี่ครับ
แหลมแหลมเลย
ลำเลย